ครับ ทะลุเป็นรูเลย นี่รูกระสุนแน่นอนฮะ เออเนี่ย เป็นแบบเนี้ยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้ววิถีกระสุนมันพุ่งตรงไปไหนล่ะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะตำรวจได้รับแจ้งตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าค่ะ
ทางรองสารวัตรของสนบางเขนนะนะ
เขาบอกว่ามีคนร้ายมายิงปืนใส่รถคันนี้
อยู่ตรงป้ายรถเมย์หน้ามศรีปฐุมถนนพหลโยธินตรงนี้ค่ะ

ทีนี้พอไปถึงเนี่ยก็มีพิสูจน์หลักฐานไปด้วย
เขาเปิดไฟต๊อกแต๊กเปิดไฟกระพริบอยู่นั่นแหละครับ
แล้วพอตรวจสอบกระจกหลังมันมีรอยไง

คนขับเนี่ยคือนางสาวยุคนอายุสามสิบห้าปี
ผู้โดยสารที่มาด้วยกันอีกคนนึงก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
นางสาวนวรัฐอายุสามสิบหกปีค่ะ
เป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยเธอตกออกตกใจเลย

เธอบอกว่าจริงตอนนั้นเนี่ยนะ
ตอนที่เกิดเหตุทั้งสองคนขับออกมาจากบ้านเพื่อน
บ้านเพื่อนสนิทที่หมู่บ้านแถวเทพรักษ์กันนะคะ
ทีนี้จะมากลับที่พักบางใหญ่นนทบุรี
ขับรถมาจนถึงตรงนี้เชิงทางลงสะพานบางบัวเนี่ยได้ยินเสียงปั้ง
เกิดอะไรขึ้นจอดรถค่ะแล้วก็ตรวจสอบ
กระจกหลังรถเราร้าวแตกมีรอยโดนยิงก็เลยรีบโทรแจ้งโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ซึ่งเธอก็ให้การนะบอกว่ามีอาชีพทำธุรกิจส่วนตัว
คือทั้งคู่ที่นั่งมาด้วยกันคนขับกับผู้โดยสารเนี่ยเป็นแฟนกันนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน
ตอนนั้นน่ะขับรถออกจากบ้านเพื่อนมุ่งหน้าเกษตร
ไม่ได้ขับเร็วไม่ได้ขับปาดไม่ได้ขับเบียดไม่ได้ขับจี้อะไรเลย

งงเหมือนกันนะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมโดนยิงใส่แบบนี้
เบื้องต้นเนี่ยนะคะฝ่ายสืบสวนเนี่ยอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวไปไล่ดูตามเส้นถนนเทพรักษ์แล้วก็ถนนพหลโยธินนะคะ

จะได้ตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ